คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ที่นครสวรรค์เนี่ยเสียเจ้าของร้านคาราโอเกะนะฮะ
ก่อเหตุยิงเจาะหน้าผากแฟนสาวเสียชีวิตกลางร้านนะฮะ
แต่เจ้าตัวอ้างนะครับบอกว่าปืนมันลั่นนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจสพลาดยาวได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันเสียชีวิต
ภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาว
จังหวัดนครสวรรค์ตำรวจก็รุดเดินทางไปที่เกิดเหตุนะครับ
ที่เกิดเหตุเปิดเป็นร้านอาหารและคาราโอเกะในอำเภอลาดยาว
พบศพของนางสาวบีอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงประตูหน้าห้องทำงานนะครับ
สภาพมีรอยบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่กลางหน้าผากนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจโดยรอบพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอก
ภายในร้านคาราโอเกะแห่งนี้ก็พบนายนิธิวัฒน์หรือว่าแจง
โรจนสุขเกษตรอายุสี่สิบสองปีเจ้าของร้านคาราโอเกะนะครับ
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตนะฮะนั่งร้องไห้เสียใจอยู่กับพื้นแบบนี้นะครับ
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปสอบสวนนายนิธิวัฒน์นะฮะ
ก็นำอาวุธปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติแบบไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดมอบให้กับตำรวจ
แล้วก็ยอมรับสาภาพนะครับบอกว่าผมเองนี่แหละฮะ
ที่เป็นคนทำอาวุธปืนลั่นใส่นางสาวบีซึ่งเป็นแฟนสาวจนเสียชีวิต
เขาบอกแบบนี้นะเป็นปืนลั่นนะฮะ
เบื้องต้นนายนิธิวัฒน์ให้การนะครับบอกว่าหลังจากที่ร้านปิดให้บริการแล้ว
ตัวเขาเองก็มานั่งดื่มสังสรรค์กับบรรดากลุ่มเพื่อนแล้วก็ลูกน้อง
ก็ดื่มกันอยู่ภายในร้านแหละฮะระหว่างนั้นนะครับ
นางสาวบีซึ่งเป็นแฟนสาวแล้วก็จริงแล้วก็มีอีกอาชีพ
ก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟของร้านเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน
ก็เลยเรียกนางสาวบีแฟนสาวเนี่ยมาคุยนะครับ
แล้วก็ต่อว่าเรื่องที่นางสาวบีแฟนสาวก่อนหน้านั้นได้ออกไปเที่ยวต่อ
หลังจากที่ร้านปิดนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยร้านปิดแล้ว
ทำไมไม่กลับบ้านทำไมต้องไปเที่ยวต่อนะครับ
ทีนี้นางสาวบีแฟนสาวก็เถียงกลับ
ก็เลยทำให้เกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะฮะทำให้รู้สึกโมโห
ก็เลยเดินไปหยิบปืนที่ห้องทำงานแหละครับและจังหวะนั้นเองนะฮะ
นางสาวบีเดินตามเขามา ตัวเขาเนี่ยก็กำลังโมโหอยู่
มีปืนอยู่ ก็เลยเอาปืนจ่อที่หน้าผากของนางสาวบี
เขาบอกเขาเพื่อข่มขู่เท่านั้นเองเพื่อขู่ให้นางสาวบีหรือว่าแฟนสาวเนี่ย
เชื่อฟังหน่อยนะฮะครั้งต่อไปถ้าร้านปิดแล้วนะฮะ
ก็ให้รีบกลับบ้านนะครับอย่าไปเที่ยวต่อแต่ไม่คิดว่าปืนเนี่ย
มันจะลั่นใส่หน้าผากของนางสาวบีจนนางสาวบีแฟนสาวถึงแก่ความตายนะครับ
ล่าสุดหลังจากเจ้าหน้าที่ได้นำผู้ก่อเหตุไปสอบเค้นอย่างหนัก
รับสาภาพแล้วนะคุณว่าเป็นผู้ตั้งใจยิงนางสาวบีจนตายจริง
เพราะความหึงหวง นี่ก็เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ